คุณผู้ชมคะมันมีเหตุการณ์สะเทือนใจเหตุการณ์หนึ่ง
ที่วินคนขี่มอเตอร์ไซค์เขาขี่มอเตอร์ไซค์
แล้วมาชนคุณป้าอายุห้าสิบกว่า
ป้าแกก็ขาไม่ดีกำลังเดินข้ามถนน
ชนจนกระเด็นแล้วอาการสาหัสมาก

ไม่ลากป้าเอามาไว้ข้างทางแล้วขี่หนีไปเลยค่ะ
พลเมืองดีมาเห็นบอกว่าเห็นตอนที่วินลากมาไว้ข้างทาง

แล้วท้ายที่สุดคุณป้าแกก็เสียชีวิตนะคะคุณผู้ชม

ก็บอกโอ้โหทำไมวินใจร้ายจัง
ปล่อยให้ป้านอนตายอยู่ข้างทาง
ค่ะคือมันเกิดขึ้นที่หน้าวัดกลางบางปะกง
ที่ถนนสุขุมวิทย์สายเก่าอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเศร้า

ก็ไปเจอร่างของผู้หญิงอายุประมาณสักห้าสิบไม่เกินห้าสิบห้าปีค่ะ
เสียชีวิตจมกองเลือดอยู่ที่ไหลทางเห็นไหมคะ
พื้นถนนเป็นรอยคราบนี้นี่คือเลือดทั้งนั้นเลยนะคะ
แล้วบนถนนก็มีรอยครูดล้มของรถจักรยานยนต์
มีกองเลือดอยู่แบบนี้
จากการสอบสวนสอบสวนพลเมืองดีที่เขาผ่านมาเห็นเหตุการณ์
คือนายอนุชิตสว่างจิตอายุสิบแปดปี
นายอนุชิตพลเมืองดีเล่าแบบนี้ค่ะ
บอกว่าตอนนั้นผมกำลังขี่รถไปตลาด
แล้วผมก็มาเจอวินมอเตอร์ไซค์

อายุน่าจะสักประมาณไม่เกินเจ็ดสิบปี
คือคุณลุงแกก็จอดรถมอเตอร์ไซค์
ตอนนั้นวินมอเตอร์ไซค์กำลังลากร่างของคุณป้าที่บาดเจ็บ

คือนายอนุชิตพลเมืองดีก็พยายามถามนะ

ทำอะไรอะทำไมจะไปจะไปไหนยังไงเกิดอะไรขึ้น

วินลากร่างของคุณป้าคนเจ็บเอามาไว้ที่ไหลทาง
แล้ววินก็ขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปเลยค่ะ

เขาลากมาน่าจะลากมาฝั่งนี้ไม่ให้รถชน

ล้มคู่ล้มด้วยกัน ก็ขี่ขี่ผ่านมาพอดีครับ เบอร์สิบสี่ อ่าครับผม

ซอยเซเว่นตรงปั๊มน้ำมัน
ทีนี้ตำรวจก็ไปสืบหาข้อมูล
เท่าที่นายอนุชิตพลเมืองดีให้ข้อมูลมา
ก็รู้ว่าผู้ชายที่ขี่วินมอเตอร์ไซค์เนี่ย

อยู่ที่คิวของวัดบนคงคาราม

อาการบาดเจ็บสาหัสแต่ไม่แจ้งตำรวจให้มาช่วยเหลือ

จากแกะรอยจากคำพูดของพลเมืองดีแล้ว

รองเท้าข้างซ้ายของในจันวินมอเตอร์ไซค์เนี่ย

ถึงที่บ้านก็เจอรองเท้าอีกข้างหนึ่งข้างขวา
เป็นรองเท้าที่เปื้อนเลือดตกอยู่

ก็รู้ว่านายจันวินมอเตอร์ไซค์กลับมาที่บ้าน
เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไป

ตอนที่กู้ภัยกำลังจะเอาศพของคุณป้า
ไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลบางปะกงคุณผู้ชม

ชื่อว่านายอำนวยปานอี่เม้งอายุห้าสิบห้าปี

เพื่อนบ้านเขาขี่มอเตอร์ไซค์มาให้
ก็ถามเหมือนกันนะว่านี่คือใครมาทำอะไร
นายอำนวยบอกว่าผมมาตามหาเมียผม

เขาเดินกระเพลกกระเพลกมาซื้อของที่ตลาด ซื้อของมาขายที่ตลาด แล้วตอนนี้หายไป ทีนี้พอเห็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยเขากำลังจัดการ

ทีนี้นายอำนวยก็เลยไปขอดูหน้าศพ

นายอำนวยคือร้องไห้โฮออกมาเลย
เพราะว่าศพนั้นคือภรรยา
คือคุณลุงกับคุณป้าถือว่าเป็นคู่ชีวิตกันนะครับ
แล้วก็บอกว่าคุณป้าใช้ชีวิตด้วยความยากลำบากมาโดยตลอด
ในการที่จะดูแลซึ่งกันและกันนะครับ
คุณป้าคือนางบานเย็นปานอี่เม้งอายุห้าสิบสองปีนะคะ
คือสามีอย่างคุณลุงก็บอกว่า
คุณป้าไม่มีตังค์จะนั่งวินมอเตอร์ไซค์
ก็เลยต้องเดินออกจากบ้านตั้งแต่เช้ามืดทุกวัน

แต่ว่าวันนี้สามีก็แปลกใจไง
ทำไมภรรยายังไม่กลับบ้านก็เลยออกมาตามหานะคะ
ก็สังหรณ์ใจนะคะพอซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์เพื่อนบ้านมา
แล้วก็มาเจอจุดที่เกิดอุบัติเหตุอยู่

สำหรับในจันทร์คนที่เป็นวินมอเตอร์ไซค์แล้วหลบหนีไป
ตอนนี้ตำรวจสพบังปะกงก็กำลังตามหาตัวอยู่นะคะ
เพราะว่ารู้ชื่อแล้วรู้นามสกุลแล้วรู้ที่บ้านแล้ว

ถ้าเกิดเจอตัวจะนำตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ